กลับมาในช่วงนี้อย่างที่สัญญงสัญญากันเอาไว้
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดในงานวันช้างไทยที่ศูนย์
คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นั่นเขามีการแสดงความสามารถของช้าง
และวิถีคนกับช้างที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานนะครับ
ไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวช้างน้อย

รอรายงานสดจากที่สุรินทร์อยู่แล้วครับ

สมกับเกียรติภูมิของช้างไทยจริงนะครับ
ตอนนี้ประชาชนนะครับมารอชมการแสดงของช้าง
เต็มสนามที่ศูนย์โฆษศาลอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ครับ

ชื่อชุดว่าปกป้องแผ่นดินด้วยยุทธหัสถีครับ

ที่ การแสดงในชุดปกป้องแผ่นดินด้วยยุทธหัตถีนะครับ
เป็นการแสดงถึงเกียรติภูมิของช้างไทยนั่นเองนะครับ
ที่มีมาตั้งแต่ในอดีตนั่นเองครับ
โดยจะเป็นการแสดง ย้อนเรื่องราว
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ที่ได้ทรงช้างพลายทั้งสองกษัตริย์นะครับได้ทำการสู้รบบนคอช้างอย่างองค์อาจ

ที่ได้ทรงช้างพลายพันตะกอ ทั้งสองกษัตริย์ได้ทำการสู้รบบนคอช้าง อย่างองอาจ

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ชัยชนะที่ยิ่ง
ใหญ่ดังกล่าวเกิดขึ้นได้
ด้วยพระปรีชาสามารถแห่งองค์

ใหญ่ที่เราชาวไทยทุกคน

ใจในวีรกรรมอัน

และเลือดเนื้อเพื่อปกป้อง

ให้ดำรงอยู่กระทั่งปัจจุบัน
และนี่ก็เป็นการแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับที่ให้เห็นความสำคัญของช้างที่มีมาตั้งแต่ในอดีตนะครับในชื่อชุดว่า ปกป้องแผ่นดินด้วยยุทธหัตถีนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการช่วงชิงชัยชนะเพื่อศักดิ์ศรีปกป้องบ้านเมืองแล้วก็ขับไล่อริราชศัตรูที่เข้ามารุกรานบ้านเมืองนั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นช้างเนี่ยถือว่าเป็นพาหนะสำคัญในการทำศึกสงครามของชาติไทย โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์นะครับที่จะใช้ช้างเป็นพาหนะคู่ใจในการนำทัพออกไปสู้รบนั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นการแสดงชุดที่ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับในวันช้างไทยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ได้ร่วมกับศูนย์โฆษศึกษา ได้จัดงานวันช้างไทยเป็นประจำทุกๆปีนะครับ
หรือว่าโลกของช้างซึ่งจะมีการ พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ

แล้วก็จะเชื่อมต่อกับที่ตลาดช่องจอมนะครับ
ซึ่งเป็นชายแดนต่อไปยังนครวัดนครธมนะครับ
ซึ่งจากตรงนี้ไปอยู่ใกล้กับสนามบินบุรีรำ
ก็คือที่อำเภอสตึกห่างประมาณสามสิบกิโลเมตร
แล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถมาลงที่สนามบิน
มาที่ศูนย์โฆษศึกษาแห่งนี้นะครับ
แล้วก็สามารถไปต่อที่ตลาดช่องจอม

ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวที่จะต่อยอดกันนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ
ว่าตอนนี้โลกของช้างเป็นอย่างไร
ซึ่งตอนนี้มีการก่อสร้างไปกว่าร้อยละสามสิบแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามจากรายงานชุดนี้กันครับ

ที่มีหมู่บ้านช้างและศูนย์โฆษศึกษา
ในอำเภอท่าตูมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชม

ในแนวความคิดท่องเที่ยวตามรอยช้าง

โรงช้างสำคัญมหาพระมหากษัตริย์

เชือกที่เป็นการคล้องช้างด้วยมือ
ดังนั้น หก กิจกรรมเราจะติดตามมาอีก แปด กิจกรรม
ดังนั้นปลายปีนี้ท่านจะพบ สิบสี่ กิจกรรม

ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นช้างคู่บารมีของพระมหากษัตริย์
ลานพระพิคเนตสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญประจำโครงการ
ลานแสดงช้าง จุดที่นักท่องเที่ยวจะได้รับชมความสามารถของช้างไทย
และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับช้างเช่นให้อาหารอย่างใกล้ชิด
รวมถึงโรงเรียนฝึกช้างน้อยอายุประมาณสามปี
ทักษะการรับฟังคำสั่งจากควานช้างในรูปแบบต่าง
และยังมีกิจกรรมนั่งช้างท่องไพรตามร่องน้ำธรรมชาติ
ชมบ้านชาวกวยแบบโบราณแสดงถึงวิถีชีวิตผูกพันคนกับช้าง
อกจากนี้ยังมีส่วนที่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างและเตรียมจะดำเนินการ
คือพิพิธภัณฑ์โรงหนังสามมิติและหอคอยชมวิวเป็นต้น
ในขณะเดียวกันทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการขอ Guinness World Record
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะให้เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก
ด้วยงบประมาณทั้งหมด สี่ร้อย ล้าน อย่าลืมนะครับ
พร้อม รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้รับงบประมาณกลุ่มจังหวัดจากรัฐบาล
โครงการแนวทางการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศ
กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท เพื่อต่อยอดดำเนินโครงการโลกของช้างให้ครบวงจร
และเมื่อช่วงเช้า ที่ผ่านมาก็จะมี่ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับควาน ช้างและก็หมอ ช้างที่เสียชีวิตไปแล้วนะค ทรงแผเมตตาให้ ชาวประชา
รวมถึงการบวงสวงเส้นสารประกรรมด้วย
โดยมีท่านจรินจักรภาคอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
มาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ได้มีการกล่าวประกาศเกียรติคุณวันช้างไทยด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมากันครับ
และผลจากการที่ประเทศไทยมีวันช้างไทยเกิดขึ้น
นับเป็นการยกย่องให้เกียรติช้างว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญอีกครั้ง
นอกเหนือจากเกียรติที่ช้างเคยได้รับในอดีต
ไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกในธงชาติ หรือช้างเผือกที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ
หรือสัตว์คู่บารมีขององค์พระมหากษัตริย์
ดังนั้นเพื่อเป็นการยกย่องและให้เกียรติช้าง
ซึ่งเป็นสัตว์ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและจังหวัดสุรินทร์
มาตลอดกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา
ประกอบกับจังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองช้าง
จึงได้จัดงานวันช้างไทยขึ้นในวันนี้
เพื่อเป็นการยกย่องให้เกียรติช้าง ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวย ประสาทและนี่ก็เป็นการ แสดงของช้างล่าสุดตอนนี้นะครับ ในชื่อชุดว่าคชสารยาตราอาลัยพ่อหลวงนะครับ ซึ่งจะต่อด้วยการแสดงในชุดที่หกก็คือช้างไทยใต้ร่มพระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับซึ่งจะเป็นการ
แสดงในทุกๆฉากนะครับที่จะมารวมกันเพื่อแสดงความจงรักภักดี ถือว่าเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่นะครับ
สมกับที่เมืองสุรินนั้นเป็นเมืองช้างนะครับมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน
แล้วก็วันนี้ได้มีประชาชนนักท่องเที่ยวมาร่วมในงานเป็นจำนวนมาก
เพื่อดูความยิ่งใหญ่ของช้างแล้วก็จะได้ใกล้ชิดกับช้างไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งการจัดงานวันช้างไทยก็ถือว่าเป็นไปตาม มติคณะรัฐมนตรี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับให้มีวันช้างไทยขึ้นตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปีครับ
และการแสดงชุดนี้นะครับก็ถือได้ว่าใช้ช้างทั้งหมด กว่า เจ็ดสิบ เชือกนะครับ
มารวมตัวกันทำการแสดงแสดงเห็นถึงความสามารถของช้าง
แล้วก็ประวัติความเป็นมาของชาวกวยหรือว่าชาวกุยหรือว่าชาวสวยเรียกได้สามอย่าง
กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มคนที่เลี้ยงช้างอยู่ในพื้นที่ของอำเภอท่าตูมอำเภอชุมพลบุรี
อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ก็มีการเลี้ยงช้างมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี
เป็นที่มาของเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง
แล้วก็ทุกวันนี้ยังคงอนุรักษ์แล้วก็เลี้ยงช้าง ความผูกพันของคนกับช้างที่อำเภอท่าตูมยังคงมีอยู่
นะครับ การแสดงชุดนี้นะครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าช้างไทยใต้ร่มพระบารมี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นะครับ
ซึ่งหลังจากการแสดงชุดนี้นะครับก็จะมีการเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับซึ่งก็ทำมาทุกปีเพื่อเห็นความสำคัญของช้างนะครับ
มีการเตรียมอาหารจำนวนมากนะครับทั้งผลไม้สับปะรดแตงโมกล้วยนะครับมีแต่ที่ช้างชอบทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็จัดมาหลายอย่างให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ร่วมกันป้อนอาหารช้างอย่างใกล้ชิดด้วย แล้วช้างเองก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่จะได้ทานอาหารที่ เรียกว่านานๆทีจะได้กินแบบนี้นะครับ
มีช้างที่งาสวยหลายเชือกนะครับ
สำหรับบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะมีการแสดงในชุดเปิดการแสดงก็คือสุรินถิ่นอารยธรรมนะครับ
เป็นช้างพลายทองคำกับทองแท่งนะครับ
เป็นช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกนะครับ
ก็วันนี้ก็นำหน้าถือป้ายมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ พาชุดการแสดงนะครับ
ในชุดที่หนึ่งให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้รับชม
เป็นชุดที่แสดงถึงความเป็นมาของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็
มีการแสดงถึงผ้าไหมที่มีความยาว สองพัน เมตรนะครับ
ยาวที่สุดในโลกด้วยนะครับ เทพยวรางกูล เป็นพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์
ราชเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้า สิบเก้า ปวงข้า พระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้า และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่วันช้างไทยปีนี้จัดได้ ยิ่งใหญ่มากนะครับ

ทางจังหวัดสุรินทร์เตรียมที่จะเปิด

ซึ่งมีพื้นที่เกือบ สามพัน ไร่
ในพื้นที่ของ ป่าสงวนแห่งชาติป่าภูดินนะครับ

ก็จะเป็นโลกของช้างที่มีช้างมากที่สุดในโลก
แล้วก็จะมีสิ่งก่อสร้างต่างที่เกี่ยวกับช้าง

ก็จะสามารถมาเที่ยวชม

นี่ก็เป็นวันสำคัญที่คนไทยจะต้องจารึกนะครับ